เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะต้องต่อสู้กับโควิดไปอีกนานแค่ไหน
แต่ตอนนี้พูดถึงช่วงสงกรานที่จะถึงนี้
หลายพื้นที่หลายจังหวัดเขาก็ยกเลิกงานสงกรานแล้ว
รวมถึงกิจกรรมในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ด้วยค่ะ
อย่างงานนั่งแคร่แช่น้ำที่พิศนุโลก
คือเขาจะเปิดให้มาเล่นน้ำที่บริเวณหน้าเขื่อนแควน้อย
เพิ่งประกาศเปิดงานเพิ่งเปิดงานไปเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะคุณสืบสกุล
ล่าสุดคือมีการสั่งปิดงานแล้ว
แต่ต้องบอกก่อนคุณผู้ชมจะสามารถไปเที่ยวได้เนี่ย
วันนี้กับพรุ่งนี้สุดท้ายนะ
ใช่เพราะว่าหลังจากวันจันทร์เนี่ยคืองดก่อน
จริงมันจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวหน้าร้อนเลยนะ
ช่วงนี้มีนาเมษาเป็นแหล่งที่สำคัญเลย
เศรษฐกิจจะโอ้โหกระเตื้องเลยที่นี่
แหมแต่ว่าตอนนี้พอเจอพิษของโควิด สิบเก้า ไปนี่นะคะ
ทำให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคันโช้ง

ปิดให้บริการซุ้มนั่งแคร่แช่น้ำ
จะเริ่มวันจันทร์ที่ สิบหก มีนาคมนี้

จนกว่าโควิดสิบเก้าจะดีขึ้น
แต่ว่าวันนี้วันที่สิบสี่
พรุ่งนี้วันที่สิบห้ายังไปเล่นได้อยู่นะคะ

ก็ต้องติดตามว่าจะมีการเปิดให้บริการ
แคร่แช่น้ำอีกเมื่อไหร่

ก็อาจจะถึงขั้นปิดยาวไปเลย
เรื่องนี้นายกอบตคันโช้งอย่างนายเอกสิทธิ์เมืองเปรม

ในฐานะประธานจัดงานนั่งแคร่แช่น้ำ
มีการเรียกสมาชิกมาประชุมด่วน
เพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า มันใกล้ตัว

มีมติให้ปิดให้บริการ
แม้ว่าวันที่เจ็ดมีนาคมก็คือเสาร์ที่แล้วอะค่ะ
ทางด้านนายกอบตคันโชง

เพื่อที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวช่วงหน้าร้อนช่วงสงกราน
คือในงานอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพมุมสูงเนี่ยนะคะ
เขาจะมีซุ้มไม้ไผ่มีร้านอาหารให้นั่งแคร่
แล้วก็เอาเท้าแช่น้ำที่บริเวณเขื่อนแควร์น้อยบำรุงแดน
แต่ณตอนนี้ต้องให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในชีวิต
ของคนในประเทศมากกว่าเรื่องเศรษฐกิจนะคะ